คู่คดีกันก็คือครูปรีชากับหมวดจรูนนะครับ
ณขณะนี้แม้ว่าคดีแพ่งกับคดีอาญา

แต่มันก็ยังมีความเคลื่อนไหวอยู่โดยเฉพาะในส่วนของ
พยานต่างในฝั่งของครูปรีชา
เพราะว่าตอนนี้ครูนิ่งไปแล้ว
นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว
ครับคือพยานเอง
ที่เป็นในส่วนของแม่ค้าลอตเตอรี่ก็นิ่ง

ในแผนที่เป็นคนขับรถของแบงค์ที่กาญจนบุรี

ก็ไปเดินเรื่องยื่นร้องเรียนขอความเป็นธรรมอยู่หลายที่
เพราะว่ายืนยันว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้กลับคำให้การ

แต่ตำรวจสอบสวนกลางโดยกองปราบรามเนี่ย

ว่าให้การเท็จว่าไปเห็นหมวดจรูน

สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเดินสายเลยนะครับ

แล้วความคืบหน้าจะเล่าให้ฟังต่อนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็หลังจากที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง

ได้ออกหมายเรียกให้นายธนุกรเหลืองใหม่เอี่ยมหรือนายแผน
พยานที่ระบุในสำนวนคดีหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรี

คู่กรณีของครูปรีชาไคร่ครวน
ให้มารับทราบข้อกล่าวหาในข้อหาให้การเท็จนะครับ
ก็ทำให้นายแผนเดินทางไปยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมหลายที่นะครับ
เริ่มจากเมื่อสิบสองมีนาคม
ไปยื่นขอความเป็นธรรมต่ออธิบดีผู้พิพากษาสารอาญานะครับ
หนังสือร้องขอความเป็นธรรมเนี่ย
ระบุว่าเขาเคยให้การกับตำรวจภูทรภาคเจ็ด
ตอนที่ตำรวจภูทรภาคเจ็ดทำคดีนี้
ว่าไม่ได้รู้จักกับครูปรีชา
สาเหตุที่ตำรวจเรียกมาสอบในตอนนั้นก็เนื่องจาก
ตนไปเล่าให้พนักงานธนาคารด้วยกันฟังว่า

ตนเคยเห็นผู้ชายกับผู้หญิงนะ

สลากได้ที่บริเวณสารพระพรมในตลาดเวสซิตี้
ก่อนที่กองสลากจะประกาศรางวัล
แต่ว่าตนไม่เห็นว่าหมายเลขสลาก
หมวดจรูนเก็บได้เนี่ยเป็นหมายเลขอะไร
ก็ไปให้การกับพนักงานสอบสวนภูทรภาคเจ็ด

แต่ต่อมาพอคดีโอนย้ายมาที่กองปราบราม
กองปราบรามนี้ขึ้นอยู่กับตำรวจสอบสวนกลางนะครับ
ในแผนอ้างว่าพลตำรวจโทษธิติราชนองหานพิทักษ์
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ได้แนะนำให้เขากลับคำให้การ

ตนก็หลงเชื่อก็ให้การแบบนั้น

แล้วก็ยังยืนยันว่าคำให้การต่อตำรวจภูทรภาคเจ็ดนั้นถูกต้องเป็นจริง

ยังไปยื่นกรรมการสิทธิ์ด้วยนะในแผนนะ
วันต่อมาครับสิบสามมีนาคมในแผนเดินทางไปยื่นหนังสือถึงนายมนตรีเลยนะครับ
เพื่อร้องขอให้มีการเปลี่ยนตัวคณะพนักงานสอบสวนในคดีนี้
เนื่องจากคิดว่าเป็นการออกหมายเรียกโดยไม่ได้รับความเป็นธรรม
แล้วก็อ้างว่าตนถูกกดดันบังคับให้เปลี่ยนคำให้การ
มีนาคมในแผนไปร้องเรียนต่อสภาธนายความ
ให้ตรวจสอบพฤติกรรมของทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
ทนายความที่เข้ามาดูแลคดีในฝั่งของหมวดจรูน
ที่ออกมาให้ข้อมูลของตนคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง
ได้รับผลกระทบต่อหน้าที่การงาน
โดยมีความพยายามจะโยงเรื่องที่เขาออกมาเป็นพยานให้ครูปรีชา
กับสถานที่ทำงานแล้วก็คนในที่ทำงาน
ทำให้เกิดความวุ่นวายจนตนเนี่ยต้องลาออกจากงาน
จากนั้นสิบห้ามีนาคม นายแผนก็เดินทางไปที่สารอาญาคดีทุจริต
และประพฤติมิชอบกลางเพื่อยื่นฟ้องพลตำรวจโทษธิติราชนองหานพิทักษ์
และมาตรา สองร้อย ฐานเจ้าพนักงานกระทำการมิชอบเพื่อช่วยบุคคล
หนึ่งบุคคลใดมิให้ต้องโทษหรือให้รับโทษน้อยลงนะครับ
แล้วก็ล่าสุดครับในแผนได้เดินทางไปยื่นหนังสือขอความเป็นธรรม
และขอให้รับคดีหวยสามสิบล้านบาทเป็นคดีพิเศษ
ต่อพลเอกประจินจันตองรองน้ำมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมไปเมื่อวานนี้นะครับ
โดยมีใจความสำคัญว่าผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ไล่จับพยานในคดีหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรีอย่างไม่เป็นธรรม
หากเปลี่ยนตัวหัวหน้าชุดรวมถึงทีมสืบสวนกองปราบราม
ก็จะทำให้พยานกล้าเผชิญหน้ากล้าให้ข้อมูลมากขึ้น

ซึ่งในแผนบอกว่าจะไปยื่นอีกก็คือไปฟ้องร้อง
นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ที่เอาคลิปในสำนวนมาเปิดเผยต่อสาธารณะหลายต่อหลายคลิป
รวมถึงผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
เพิกเฉยไม่ดำเนินคดีกับนายอาจริยะ
เพราะสนิทกันในฐานะที่เป็นเพื่อนกัน
โดยจะยื่นฟ้องต่อสารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
ในสัปดาห์หน้านะฮะที่นายแผนบอกเอาไว้นะครับ